อะไรอย่างเงี้ยโอ้โทรโทรไปขอไม่ต้องขอเลยเหรอฮะทุกที่หนูไม่เห็น
คือพี่ย่านเป็นคนที่แบบว่าเฉยๆอยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ย ซึ่งน้องเองเขาก็เป็นทีมงาน ของของบริษัทพี่เป๊กนะ คือวันนี้พี่เป๊กเองก็มีธุรกิจหลายอย่างโกเป๊กเอ่ยจัดจัดอีเวนต์เอ่ย เขาทำถึงละครก็มีนะ ถูก อ่าฮะ อ๋อ อ่า โอเคทำละคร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
อดทนอดทนอดทนอดทนมาตลอด จน ล่าสุด ไม่เป็นไรหรอกคนทั้งประเทศรู้แล้วเธอไม่ต้องตกใจ เนาะหนุ่มเนาะ เขาขึ้นกันทั้งประเทศแล้วเธอ นะฮะโอเคปรากฏนางก็ได้แต่อดทนอดทนอดทน นางก็ไม่ได้อะไรจนละครั้งสุดท้ายเนี่ยมาไลน์หาลูกนาง เรื่องให้เตือนพ่อนะตอนนี้พ่อสูบบอืม เอา รูปขึ้นเลยนะรูปขึ้นเลยนะ นี่ รู้แล้ว นะฮะอืมอ่าอ่าอ่าอืม อืมุหรี่เยอะไปหน่อย อ่ากลัว
ป๊าไม่สบาย daddy ไม่สบาย กลัวแบบว่าพ่อไม่สบาย

พี่เป๊กจัดการน้องคนนี้ซะนะ
ถ้าไม่จัดการเดี๋ยวนางจัดการเอง

ช่วงนั้นอัดคืนเดียวด้วย อ่าฮะ เออ
เราอาจจะลืมกันไป นะปรากฏว่านางบอกเฮ้ยถ้าสมมติไปจัดการ ซิงเกิ้ลเดียว
นางก็จะจัดการวิธีเองนางก็เลยไปหาทนาย แล้วก็โพสต์ลง
ไอจีนางใช่ไหมไอจีหรือเฟซบุ๊กนาง ปรากฏว่าวันนี้ ที่เคยที่เห็นกัน
นางก็เปิดใจครั้งแรกกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะรายการที่นาง
เป็นพิธีกรเองเนี่ยแหละนะเกี่ยวกับดราม่าร้อนแรงเนี่ย
เนาะนางก็เปิดใจว่าเด็กมันอยู่ไม่เป็นหนุ่ม ถ้าอยากถ้าน้องอยาก
อยู่เป็นต้องมาเรียนกับพี่หนุ่มการวิชาอยู่ วันนี้ผมมีโอกาส
ถอดเทปน่ะ อืมเรื่องของธัญญานี่ใช่ไหมเออผมก็สัมภาษณ์
มา ไม่ก็ก็คือผมว่าดู อืมเดี๋ยวให้คุณเล่าด้วยนะ
แล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบน้องคนนั้น
ก็ไม่น่านะ ก็ไม่น่าไปนางนางไม่สนใจ
คือปกติใครจะไปรู้จักกับนางมา

แต่แบบว่าคือนางเป็นคนบ้าทำงานกับบ้าออกกำลังกายนั่นคือนิสัยธัญญา
แต่ปรากฏอย่ามาล้ำเส้นนางนี่ไงแค่นั้นเองอย่ามาล้ำเส้นนาง
ปรากฏว่าวันนี้นางก็คงจะถึงที่สุดเด็กอยู่ไม่เป็น
หึงหวงพี่เป๊กสัญชัยไม่มีแล้วล่ะ
เรารับรู้ว่าสามีของเราเป็นคนยังไง เรารับได้ ครับ อื
เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลย เราคุยกันแล้วเด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่า
ตัวนางเองตัวคุณไอธัญญาเองก็เตือนพี่เป๊กเสมอ
ว่าอย่าให้ทนไม่ไหวนะ เหตุการณ์เนี้ยมันผ่านมาสามปีแล้ว
สามปีกว่าที่ไม่ไหวจริงคือมายุ่งกับลูกเราเราไม่โอเค
ตัวน้องเขากับลียาก็รู้จักกันเขาเคยทำงานกับบริษัทของพี่เป๊ก
ลูกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา
แล้วน้องริยาก็รู้ก็รู้ว่าไม่ชอบแม่เขาเขาก็เริ่มออกห่างออกมา
คือลียาเนี่ยก็เริ่มรู้ว่าแบบผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยชอบ ลียาก็ค่อยเฟดออกมา
ส่วนส่งข้อความหาลูกเขาน่ะเขาก็ตอบตามมารยาท
แต่ล่าสุดเนี่ย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมา
เรารู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไรมันล้ำเส้นไปไหม
คุณธัญญาบอกนะเมื่อก่อนไม่เคยยุ่ง
มีจะส่งข้อความมานานส่งมาทีแต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้
เมื่อมาถึงลูกเราเราก็ต้องจัดการ
ยุ่งไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้ามาใกล้ลูกเรามากกว่านี้

คือไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอันนี้เนี่ยนะ
แล้วทีนี้คิดว่าน้องเขากลัวเหรอคะ
เพราะน้องก็แซ่บไม่เบาเหมือนค่ะเหมือนกันนะคะ
อย่างนี้ประมาณคุณเป๊กอาจจะตาต่ำตั้งแต่เลือกแม่ที่
ไม่ยอมให้กำเนิดลูกตัวเองเพราะกลัวอ้วนแต่ออกสื่อว่า
ลูกมีปัญหา อันเนี้ยนะคือน้องเขาลงอย่างนี้มาใช่ บ้า
ว่าเนี่ยเขาลงแบบนี้คุณย่ามองยังไงคิดว่าเป็นตัวเขาเองไหม
คุณธัญญาบอกเลยว่าก็น่าจะแบบเป็นการลืม ลืมเปลี่ยน
ลืมปิด account ตัวเอง แล้วก็เหมือนกับมาโพสต์แบบนี้ อ่า อืม
มีแอคหลุมมีแอคหลุมใช่ไหมเขาเรียกแอคหลุม มี เนี่ยคือ
วันดีคืนดีนางก็ใช้แอคเคาน์อีกอันหนึ่งฮะว้ายด่าเขาเมียน้อย
ถามผัวเขายังคะหมดรักคุณเมียสังหารแล้วหรือเปล่าแหม
คือชอบมาแขวะนาง ชอบมาเสี้ยนาง ชอบเหน็บแต่เด็ก สมัยนี้มันแรง ถูก ชอบเหน็บชอบเหน็บชอบเหน็บ ถ้าดูจากดูจากคำพูดดูจากการกระทำนี่ดูไม่ไม่เกรงกลัวพี่ย่า
นะ เหมือนเขาทำบ่อย เหมือนแบบทาดับ
ชนอะ ไม่ก็สามปีกว่าแล้ว คงมีอีกหลายอันที่ตอบโต้เขาอาจเห็นว่าเรานิ่งเฉยมานาน ใช่อยากแสดงตัวตนหรือเปล่าอย่างนี้
นะครับแล้วก็บางทีก็ไปเขียนไว้ริมทะเล
แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่สัญชัยแล้วนะ

เป็นไปตามกฎหมายแล้วล่ะนะตัวเราก็ไม่ได้ใจร้ายถ้าเขารู้ว่าตัวเขาว่าผิด
จะไม่ทำอีกแต่เขาแรงขึ้นเรื่อย คือน้องเนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่มี เออใช่
ใครหยุดเขาเราจะหยุดเขาเองต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูกเราอีก การจัดการไม่
หนักเท่าเหมือนเมื่อก่อนเขาบอกเราคือเขาถามโอ้เมื่อก่อนทำไมเสียหนักเอาเมื่อก่อน
การกับฉันทุกเช้าอะตกเสร็จรายการปุ๊บนางต้องบินไปหาดใหญ่ไปปีนบ้าน
ไงเธอ ไปปีนโอ้ ปีนบ้านดูเหรอ คุณนายาไปไหนไปไหนเดี๋ยวกลับมาหมดไปไหนกัน ขึ้นเครื่องไปหาดใหญ่ค่ะรู้ว่าตอนนั้นอะไรนะ ขึ้นเครื่องไปเลย
งามที่ที่มีเขาน่างามท่านถามอ้าวแล้วไปไปว่าเขาได้
เที่ยวบ้านคุณธัญญาที่เราไปกันจำได้ไหมคือเขาจะบอกไว้ในนั้นหมดแล้วว่าตอนนี้คือชีวิตเขาแบบ happy อะ คือ
เขาปล่อยวางไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เขามีความสุขกับชีวิตแบบนี้แล้ว เขามีความสุขแล้วเขารู้ว่าเขาต้องอยู่ยังไงทำยังไง

ที่เขายอมไม่ได้เนี่ยคือเขาไม่ใช่เขาไม่รู้นะ

เพียงแต่ว่าเขาเฉยก็ไม่ได้อะไรเลย

ก็พอคนถามบอกว่าจริงผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่อะไร

นางก็พูดวันนี้นางพูดชัดเจนว่าไม่ใช่มีคนเดียวนะ

มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า
คุณต้องการเปิดให้เด็กรู้เหรอ
ว่าคุณต้องการอะไรมีตัวตนเหรอ

แต่ถ้าถึงลูกแล้วอย่าถึงลูก

คุณธัญญากลัวจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ กลัวอ้วนเหรอกลัวเสียเหรอ นางท้องไม่ได้ นางท้องไม่ได้ นางท้อง
แล้วคุณเป๊กเองเนี่ยตอนนั้นก็ป่วย ไม่สบายด้วย
น้องคนนี้ที่มาโพสต์เนี่ยไม่ได้รู้ อะไรเลยเออไม่รู้อะไรเลย

เขาบอกว่าทุกวันนี้ทำไมไม่จัดการไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน
เราเลือกนะจะคงครอบครัวเราผูกพันกับพี่เป๊กมานาน นะฮะนางส่งไลน์มาหรือเปล่า นี่ ไม่ใช่สิ
นางโทรมากัญชัย นางโทรมาหาฉันอยู่นี่ไง เลย
ตอนนี้คนสนใจมากคนให้ดาวเต็มเลยคุณแม่
นางจริงด้วยนางโทรมาจริง
อาจจะเป็นคนสัญชัย

โทรมาจริง ๆนางโทรมาจริง ผมมาแทนเฉย
ถ้าเป็นคุณสัญชัยโทรมาหนูรบกวนออกจากจอก่อน นี่ไง

แม่โทรกลับแม่แม่โทรกลับแม่โทรกลับ นางไม่รับอะเวลาโทรแล้ว
ปรากฏว่าการจัดการยังไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ

พี่ย่าบอกเลยว่าพี่เป๊กเนี่ยเป็นพ่อที่ดี
แต่บกพร่องเรื่องความเจ้าชู้เรารับได้
จะมีผู้หญิงหลายคนมาดูแลสามีเราแต่มาแบบไม่กรอบโกยโอเค
แต่ถ้าผู้หญิงเข้ามากรอบโกยมากมายเราก็ไม่โอเค
ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติ
ไม่ได้ถามพี่เป๊กเลยไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียว
ปรากฏว่าวันนี้อิงอิงมีการเคลื่อนไหว ครับ
อิงอิงมีการเคลื่อนไหวเนี่ยชาวเน็ตก็ต่างพากันขุดประวัติของ
ตอนนี้รู้สึกปิดเม้นต์ไปแล้วนะ เรียบร้อย ฮะ ต้องปิด ปิดปิดลบรูปลบ รูปปิดคอมเมนต์ทันที
นอกจากนี้ยังพบว่าสาวอิงอิงเนี่ยนะได้เคยเปิดให้ทุกคนเนี่ยถามคำถาม
โดยตั้งหัวข้อสัมภาษณ์มาค่ะหนึ่งในคำถามที่ถูกแชร์อย่างที่บอกนั่นแหละ
มีแฟนหรือยังครับ น่ารักมากๆเธอก็แนบรูปแผ่นหลังขาวใสกับคำตอบว่า อือฮึ
ตอบยากมากเลยค่ะมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าซีรีส์นั่น
ดูแซ่บ คืออย่างนี้คือเขาต้องการเปิดตัวเหรอคุณแม่
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาทนทำไมคะทำไมไม่บอกว่าอยากเปิดตัว

คือมันค่อยๆเริ่มทำแล้วมันได้ใจไปเรื่อย

มันคงไม่ใช่อย่างนั้น สมมติสมมติสมมติ ขออนุญาตเกลียดคำถามนี้ได้ไหมคะ

ไงไม่ให้ไปยุ่มย่ามละลานเขาอย่างเงี้ย
นี่มา ไม่จริง ไหลพี่

แต่คุณพูดคุณพูดซะอย่างนี้

พี่หนุ่มหนึ่งคือรับฟังเป็นผู้รับฟังที่ดีแล้วก็ให้ข้อมูล
แล้วก็มีการแบบบอกแนวทางเขาดี
ลายหินอ่อนไปก็วันนี้ มาเบิลมาเบิล ไม่ผมหันไปเห็นผมคิดว่าอ้าวเฮ้ย ทำไมไข่โปหินอ่อนอยู่นี้ ไม่แต่คุณแม่แต่เรื่องนี้มันมันคนติดตามเยอะมากมากกว่าลุงพลกับ
ตอนนี้นะเพราะว่าเป็นเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยไง มันคือ เรื่องที่คลาสสิกใน สังคม ไทย อ๋อแน่นอน แค่ทุกวันนี้มันมีโซ เชียล รุ่น สมัยก่อน สิโถ ลอง ก็ ฉายาเลย
เมียหลวงลวงสังหารเนี่ย นี่ไง ลองเป็นหนุ่มสมัยก่อนลองมีโซเชียลสนุกกว่านี้เยอะ อ๋อ

นิดกูก็โดนเจ็ดวันเจ็ดคืนเก้าวัน
ได้หลับไม่ได้นอน เออลงหน้าหนึ่งทุกวันนะลงหน้าหนึ่งทุกวัน หน้าหนึ่งนะ เฮ้ยเอาจริงๆนะตอนนั้นลง

ของพี่ฟรีแลนซ์พี่สบายครับผมของพี่จบเป็นจ๊อบจ๊อบ ครับผมไม่ต้องมายุ่งกับพี่